เดี๋ยวไปดูเด็กที่มีความสามารถคนต่อไปสถานที่ต่อไปที่จะพาไปไปกันที่จังหวัดสุรินทร์
เด็กกลุ่มนี้เขามาเป็นอาสามักคุเทศ
เพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธม
เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพี่ทหารได้ด้วย
เด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะคะที่ใส่ชุดพละสีเนี่ยคุณเขาเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองคันนา
อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
ร่วมกันมาเป็นจิตอาสาเข้าโครงการยุวะมะคุเทศ
ซึ่งจะแบ่งเบาภาระจากเจ้าหน้าที่ทหารในบริเวณปราสาทตาเมือนธม
ด้วยการเป็นไกด์นำเที่ยวแล้วก็แนะนำสถานที่
เล่าประวัติความเป็นมาของปราสาทแห่งนี้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ฟังอย่างชำนาญมากเลยนะคะ
ทุกคนเขาบอกว่ามีความภาคภูมิใจนะที่ได้มีส่วนร่วมในการทำงานนี้
ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพี่ที่เหน็ดเหนื่อยจากการปกป้องบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนกันแล้ว
พร้อมกันนี้ยังเชิญชวนให้ทุกคนเข้าไปเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันหกร้อย ปี
แล้วก็เป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมืองอีกด้วยค่ะ
ครับ จุดเด่นคือนะคะปราสาทก็ เป็นสร้างมีศิวลึงแล้วก็สร้างปราสาทครอบค่ะ

ก็น่าอายุของ ปราสาท ก็น่า ราวประมาณหนึ่งพันหกร้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ
สถานนี้เป็นที่สถานที่อะไร เป็นประกอบพิธีกรรมทางศาสนา

ยุคอะไร ยุค ยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดค่ะ อืม

ค่ะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ
ที่สนใจเรื่องของพวกภาษา

ก็เชิญมาเที่ยวชมที่กลุ่มปราสาท

ค่ะ เรื่องความสวยงาม
ก็จะเป็นในเรื่องของความโบราณค่ะ จะเป็นปราสาท

ได้เป็นการสนับสนุนให้เด็กเนี่ย

สถานสำคัญในประเทศไทย
นะคะแล้วก็รู้จักสถานที่
สำคัญสำคัญได้มีการแบบว่า

น้องหนูนะได้มีการมีความกล้าคิดกล้าแสดงออกและกล้าพูด

ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวสนใจค่ะ
อยากจะไปเที่ยวที่นี่ก็สามารถติดต่อให้น้อง
เขาเป็นอาสาไกด์หรือว่าเป็นยุวทูตมะคุเทศนี้ได้นะคะ
ติดต่อได้ที่ครูบุภาว่าสนามนะคะโรงเรียนบ้านหนองคณา
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด นะคะ
ติดต่อครูบุภาไปเลยนะคะโรงเรียนบ้านหนองคันนาจ้า
น่าชื่นใจสำหรับน้องหนูเหล่านี้นะครับ
ผู้ใหญ่เขาก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีจัดกิจกรรมแบบนี้
มาเพื่อเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กนักเรียนนะ